ส่วนกรณีที่ประชุมสอสอของพักก้าวไกลเมื่อวานนี้
มีมติออกมาว่าจะไม่ยกมือโหวต
ให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
เพราะว่าถือว่าขัดเจตจำนงของประชาชนนะครับ
ทีนี้ทางออกของเพื่อไทยจะเป็นอย่างไร
จะเชิญทั้งสองลุงเข้ามาร่วมในการโหวต
เข้ามาร่วมเป็นรัฐบาลหรือเปล่านะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ครับขอบคุณครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ

ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเป็นต้นมา
จนถึงป่านนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
โฟกัสข่าวการเมืองยังลุ้นไปที่ศาลรัฐมนูลครับ
ที่คุณน้ำแข็งได้อธิบายไปแล้วในรายงานข่าวเมื่อสักครู่ว่า
วันนี้เป็นวันที่คณะตุลาการสารรัฐมนูล

เพื่อจะพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับ
กรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ขอให้สารรัฐมนูลพิจารณาวินิจฉัย
วินิจฉัยกรณีว่า
ที่รัฐสภามีมติตีความ
ว่าการเสนอชื่อคุณพิธารอบสอง
ไม่สามารถเสนอได้

ตกแล้วก็เอามาเสนอซ้ำไม่ได้
เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมสภา
ซึ่งผู้ร้องเขาบอกว่ามันขัดแย้ง

เขาก็เลยไปร้องให้ศาลรัฐมนูลตีความ

ชะลอการโหวตสั่งชะลอการโหวต

จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา

นี่คือประเด็นที่กำลังรอกันอยู่

ฝ่ายที่ต้องลุ้นหนักที่สุด

ถ้าสารรัฐมนูลวินิจฉัยว่าการโหวตเลือกนายก

ก็ไม่เป็นไปตามข้อบังคับของสภา
ตามที่รัฐสภาเสียงส่วนใหญ่
มีมติเอาไว้เมื่อวันที่สิบเก้า

การโหวตเลือกนายกสามารถโหวตได้เกินหนึ่งรอบสิ
เป็นไปตาม บทบัญญัติของรัฐมนูล

แล้วแต่ความเหมาะสมหน้างาน
แล้วแต่ประธานสภา

คุณเศรษฐาก็จะได้อานิสงส์นี้ครับ

ก็ยังมีโอกาสลุ้นไปเจรจาขอเสียงกันใหม่
แล้วกลับมาโหวตรอบสองรอบสามได้
ถ้าคะแนนมันเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญ

รอบเดียวจบเหมือนที่คุณพิธาเจอ
แล้วเมื่อสารวินิจฉัยออกมาอย่างนี้
วันโหวตนายกถามว่าจะเป็นวันไหน
ถ้าสมมุติสารวินิจฉัยวันนี้

แต่คำตอบจะออกมาน่าจะหลังเที่ยงแล้ว
จะเป็นวันไหนน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าแล้ว
ไอ้ที่บอกกันว่า โหวตกันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ย
ฟังท่านประธานวันนอร์ท่านบอกว่า

ขอให้แต่ละฝ่ายไปเตรียมพร้อมหน่อย
ฉะนั้นจะเป็นวันไหน

ไม่จำเป็นต้องวันพุธหรือวันพฤหัส
วันไหนก็ได้ที่ประธานจะเรียก

ล่าสุดเมื่อวานที่คนลุ้นกันมาก

ถึงจะไม่ได้ร่วมรัฐบาล

ก็น่าจะโหวตนายกให้กับคุณเศรษฐา

ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล

ก้าวไกลเขาบอกว่า
เขาขอไปถามประชาชน
ที่เลือกสอสอเขตมาก่อน

เมื่อวานนี้เขามีมติแล้วครับ

ขวางตั้งรัฐบาลข้ามคั่ว

ใหม่เนี่ยเป็นคอรมอหน้าเดิม

หนึ่ง เราเห็นว่าการจัดตั้ง

ขัดต่อเจตจำนงของประชาชน

เมื่อวันที่สิบสี่พฤษภา

การจะให้สอสอพักเก้าไกล

ไม่ใช่เป็นการปิดสวิตช์สว
แต่เดินตามความต้องการ

อย่างชัดเจน ว่าที่ผ่านมาสวจำนวนมากและพรรคขั้วรัฐบาลเดิม
ต้องการปิดสวิตช์ก้าวไกล

การจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้
เกรงใจผู้มีอำนาจ

ยกเว้นเกรงใจประชาชน

ของประชาชนได้อย่างแท้จริง

มีมติไม่โหวตให้แล้ว

ไม่โหวตนายกผสมพันธ์ข้ามคั่ว

ไม่โหวตนายกผสมพันธุ์ข้ามคั่ว

ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล

เป็นคู่ต่อสู้ทางการเมือง

เพราะพักเพื่อไทยเป็นแกนนำ

ฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาล
ฐบาลนี้จะอยู่นานแค่ไหนไม่รู้แต่คู่นี้ สู้กันดูเดือดแน่ก่อนจะทั้ง

จะปิดสวิตช์สวสองลุง จะปิดท่ออำนาจเผด็จการ
แล้วภาพที่ติดตาประชาชนหลังเลือกตั้งคืออะไร
คือภาพความหวานชื่นในระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
ภาพความหวานชื่นระหว่างคุณหมอชนน่าน กับคุณพิธา
ภาพที่กอดคอกันทำรูปมือเป็นรูปหัวใจกัน หวานแหววมากนี่ท่านดู
ไม่เคยมีภาพข่าวการแถลงข่าวตั้งรัฐบาลครั้งไหน
ที่มันจะชื่นมื่นหวานแหวว เหมือนการแถลงข่าวตั้งรัฐบาลในคราวนี้
แล้วเป็นไง วันหนึ่งประชาชนก็มาตั้งตอบ
คำถาม กับตัวเองว่าเฮ้ย เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ
เอาล่ะถึงจะรู้คำตอบ ถึงจะเข้าใจในเหตุผลและความจำเป็น
ก็งง เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงเร็วมากยากจะทำใจ
แล้วยิ่งมาถึง นี่ เที่ยงวันนี้ ยิ่งต้องทำใจหนักเข้าไปอีก
เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าการตั้งรัฐบาลทำท่าว่า
จะไม่ใช่แค่ลุงเดียวแล้วครับ ไม่ใช่แค่พรรคพลังประชารัฐแล้ว
กำลังจะตามมาอีกลุงหนึ่งแล้วครับ
รวมไทยสร้างชาติแจ้งได้สัญญาณบวกร่วมรัฐบาลแล้ว
คนที่ออกมาพูดคือคุณอัครเดชวงพิทักษ์โรธ
เขาบอกว่าการประชุมที่คุณพีรพันธ์เป็นหัวหน้าพัก

คุณพีรพันธ์แจ้งต่อที่ประชุมว่า
ได้รับสัญญาณบวกจากพรรคเพื่อไทย โดยคณะผู้แทนที่ไปพูดคุย
ว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมจะเชิญพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าร่วมรัฐบาล
ซึ่งพร้อมพูดคุยเพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปได้
นี่เขาอ้างอย่างนี้อีกแล้วเพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปได้
แต่จนถึงขณะนี้พรรคเพื่อไทยยังไม่ติดต่อมาอย่างเป็นทางการ

ตอนดูหนังจีนเนี่ยมันมีประโยคนึง
มีคำพูดประโยคหนึ่งเวลาหนังจีนเขาใช้เขาบอกว่า
หัวเราะไม่ได้ร่ำไห้มีออก

นี่คือสภาพคนไทยที่ติดตามการเมืองในช่วงนี้
ผมคิดว่า บ่ายวันนี้ ก็รอศาลรัฐธรรมนูญ ว่าจะรับหรือไม่รับ
ถ้ารับจะว่ายังไง ถ้าไม่รับจะเป็นยังไง
แล้วสัปดาห์หน้าก็มาลุ้นกัน ว่าการโหวตคุณเศรษฐา ผ่านหรือไม่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่าน ถ้าสารรัฐมนูลวินิจฉัยออกมาว่า
มติที่ รัฐสภาลงกันไว้คราวที่แล้วไม่ถูกต้อง
คุณเศรษฐาได้มีโอกาสโหวตรอบสอง หรือรอบสามเป็นไปได้
แต่ถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกมติของสภาที่ลงกันไว้เมื่อวันที่สิบเก้านั้นชอบแล้ว
เป็นยติ แล้วก็ไม่สามารถจะเอามาโหวตซ้ำได้
ก็แปลว่าคุณเศรษฐาต้องลุ้นโป้งเดียวจอดหรือเปล่า
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองมาถึงเที่ยงวันนี้
ซึ่งจะต้องรอ คำตอบจากศาลรัฐธรรมนูญต่อไปครับ

ก็ลุ้นแล้วก็รอกันในช่วงของข่าวเที่ยงไทยรัฐนี่แหละนะครับ